คุณผู้ชมพอจะจำได้ไหมที่จังหวัดสงขลาเมื่อสองเดือนก่อนเราเสนอข่าวว่ามีบ้านหลังหนึ่งเลี้ยงหมาสิบหกตัว แล้วเจ้าของเนี่ย เลี้ยงไม่ไหวนะฮะไม่มีเงิน อืม ค่ะ
ที่ตะบนพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลานะครับ คือที่อาสามูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตะวนพระวงศ์ช่วยกันขนย้ายทั้งหมดไปอยู่ที่ข้อของมูลนิธิ
ซึ่งถือเป็นการย้ายก่อนกำหนดเนื่องจากหมาทั้งหมดมันแข็งแรงดี
เสียงดังรบกวนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเอาย้ายย้ายย้าย
คุณศิรพันธ์งามพร้อมวงประธานมูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่เล่าบอกว่า
พอหมามันแข็งแรงคุณผู้ชมมันเริ่มเห่าเสียงดังบางคนก็ไม่พอใจนะ
คือเดิมทีเนี่ยต้องย้ายช่วงสักกันยายนครับแต่ต้องย้ายก่อนเพราะว่ากลัวหมาจะถูกทำร้าย
แล้วจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขาด้วย

ช่วงนี้เราขึ้นเลขบัญชีให้แล้วนะครับ
อยากแคปใครใจบุญใครรักสุนัข
มีจิตกุศลร่วมบริจาคสมทบทุนกับทางมูลนิธิ

เนี่ยค่ะ เรียกว่าสร้างปฏิหารให้กับสุนัขนะคะ